คุณผู้ชมคะเรื่องของการแต่งกายเนี่ยมาดูเรื่องนี้ค่ะ
คนเขากังวลใจกันว่าเอ๊ะเป็นชีห่มเหลืองเหมือนพระสงฆ์ได้ด้วยเหรอ
คือบัญชีก็ต้องโกนศีรษะโกนคิ้วถือศิลแปดแล้วก็ห่มขาวใช่ไหมคะ
แต่ที่เชียงใหม่อะค่ะมีคนเห็นว่าเป็นชีแต่ห่มเหลืองเหมือนพระสงฆ์เลย
เขาก็เลยกังวลใจว่าเรื่องแบบนี้มันควรจะตรวจสอบหน่อยไหมเดี๋ยวลองดูนะคะ
เนี่ยค่ะคือมีคนเขาตั้งคำถามในโลกโซเชียลนะคะ
เขาก็แชร์คลิปนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล
ห่มเหลืองแล้วก็ทำพิธีประดิษฐานเหมือนกับเทวรูป
ที่สำนักปฏิบัติธรรมอาสมพรมธาดาพุทธสถานครูบาไตรเทพจันทวันโนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นสำนัก
เขาเป็นยังไงเขาเป็นชีหรือเขาหรือเขาเป็นรัฐธิอะไรหรือเป็นศาสนาอื่นหรือยังไง
ก็เลยตรวจสอบให้นะคะเพราะก็เกิดคำถามในโลกโซเชียล
ทีมข่าวก็ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมนี้นะคะอยู่บนภูเขา
ประตูด้านหน้าปิดล็อกกุญแจค่ะนี่นะคะเดินทางเข้าไปแบบนี้
เดี๋ยวลองดูตอนไปถึงนะเขาก็จะติดป้ายเอาไว้ว่าบุคคลภายนอกห้ามเข้าเด็ดขาด
อันนี้คือภาพมุมกว้าง เขาบอกสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยไม่ให้คนภายนอกเข้า
แต่จะเห็นสิ่งปลูกสร้างรูปปั้นเทวรูปเยอะเลย
บรรยากาศก็เงียบหน่อยอะค่ะ
ทีมข่าวบอกพยายามจะส่องมองดูว่าเอ๊ะมีใครไม่มีคนไม่มีใครเลยนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ
เป็นคนในหมู่บ้านตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
บวชเป็นพระสงฆ์แล้วก็ถือปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด
ไม่กินเนื้อสัตว์ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยเยอะ
คนเลื่อมใสสัทธาก็เลยเยอะ
ส่วนผู้หญิงในสำนักปฏิบัติธรรมที่เขาเรียกกันว่าแม่ชีแม่ชีแล้วนุ่ง
ห่มเหลืองแทนห่มขาวเนี่ยนะ

ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
เมื่อมีแม่ชีเหลืองนี่แก กะเปิ้นเปิ้นเปิ้นเปิ้นแต่งตัวอย่างทุกเจ้านี่กะ เปิ้นบวช
อย่างนั้น อ๋อแต่ห่มเหลืองเหรอ ช่วงนี้มันปิดนะเนาะ ช่วงนี้มันปิดเนาะ นะ ปิดแค่บนเผลอไปเข้าไปเข้าไปออก อืมห้ามเข้าห้ามออกเนาะ อ๋อแต่ว่ามีแม่ชีห่มเหลืองไม่มีมีเนาะ มีมีนักเหรอครับ มีมีมีมี มันน่าแค่ได้
บางที โอ้เหมือนปฏิบัติธรรมนะกะ ก็เหมือนมีที่ทำพิธีมีอย่างตลอดนะ
นี่แหละค่ะประเด็นมันคือ
ตัวผู้หญิงกลุ่มนี้เขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นแม่ชี

แต่ว่าการแต่งกายก็ไม่ใช่แม่ชีที่เราเคยเห็นเห็นกัน
ชาวบ้านอีกคนบอกว่าที่สำนักตรงนี้นะคะ

คนที่แต่งตัวชุดสีเหลืองสีส้ม

จะว่าแม่ชีก็ไม่เชิงหรอก
เพราะว่าเขาจะมีชื่อเรียกเฉพาะกันอยู่ภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้
ครับคือก็มีพระสงฆ์

ประเด็นตรงนี้มันเคยมีปัญหากับชาวบ้าน
เรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่านะ
ชาวบ้านถึงขั้นไปประท้วงที่ที่ว่าการอำเภอจอมทอง

มีการเจรจากันให้ทางสำนักสงฆ์เช่า

เรื่องบุกลุกตี้นี่แหละก็ทำกระแปงประชิดถนนโดยน้องทหารก็
แปลงวัดนั่นนะ ที่สาธารณะที่อ่างเก็บน้ำมันน่ะ ก็ก็อู้กัน เฉพาะคนที่กับเพิ่นส่งคนของเพิ่นมาอู้อีกอะอย่างเฮามาได้อู้บ่อู้ ต้องมาต้อนรับคน บ้าน ในพื้นที่ อืม อืม อืม คน ชาวบ้านบ้านพื้นใน พื้นที่ครับ เป็นเป็นลัทธิใหม่
ว่าไงครับพี่

ปีนี้บ่ได้แม่บ่ได้ อายุประมาณเท่าไหร่อะครูบา

มีลูกศิษย์ค่ะลูกศิษย์ของสำนักนี้นะคะ

เธอก็บอกว่าเธอเป็นลูกศิษย์ของครูบาไตรเทพที่

หลักคำสอนของครูบาก็คือ
ก็ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า

เขาบอกแบบนี้ว่าคำสอนห้ามไปเผยแพร่ที่อื่น

ส่วนผู้หญิงที่เขาบอกว่าเป็นชี

จริงแล้วไม่ได้เป็นชี

สีน้ำตาลบ้างเขามีชื่อเรียกเฉพาะ

เป็นนักปฏิบัตินี่นะคะ

ปฏิบัตินักนักบวชนักปฏิบัติแหละแต่บวชแล้ว

คือคือจะจะเคร่งกว่าที่อื่นเลยใช่ไหมครับ?
งเขาทานมังสวิรัติตลอด

ใส่สีส้มบ้างสี

แล้วอย่างที่เขาผมเห็นคือ
เขามีการประกอบพิธีกรรมการการแห่ส่งน้ำนี่คือส่งน้ำอะไรครับ อ๋อน้ำพระ

เขามี คือพิธีกรรมพิธีกรรมเขาเขาจะทำยังไงครับ ก็คล้ายๆแบบของพระธาตุเจ้าจอม
ทีมข่าวก็พยายามจะหาข้อมูลมาให้เพิ่ม
โดยเฉพาะจากฝ่ายปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะคะ
มีแหล่งข่าวทางฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอจอมทอง

การเช่าพื้นที่จากทางกรมป่าไม้นะคะ แห่งที่สองสร้างขึ้นในพื้นที่ตำบลแม่สอย
อำเภอจอมทองก็คือสถานที่ที่เห็นในคลิปภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
ที่มีการบวงสวงเทวรูปอยู่นะคะอันนี้เป็นสถานที่แห่งที่สอง
ก่อตั้งได้ไม่นานประเด็นคือครูบาเจ้าไตรเทพเป็นเจ้าสำนักค่ะ
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในชุดสีส้มเขาบอกว่าไม่ใช่แม่ชีนะคะ
คือไม่ใช่แม่ชีตามหลักของพระพุทธศาสนาเขาก็เลยมองว่าอาจจะเป็นรัฐธิใดรัฐธิหนึ่ง
ว่าเป็นศาสนาอื่นดังนั้นจะไปเอาผิดเขา
เขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่แม่ชีตามพระพุทธศาสนาจะไปเอาผิดเขายังไง
คือถ้าไม่ได้ไปทำผิดอะไรกฎหมายอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกฮะ
สิ่งที่เขาพยายามตรวจสอบหรือดูกันอยู่ก็คือเรื่องของพระนั่นแหละใช่ไหม
พระที่ไปอยู่ในพื้นที่เนี่ยพระท่านต้องจำวัด
ถ้าท่านไปอยู่กับสำนักหรือไปอยู่กับใครก็ไม่รู้
เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีโดยที่ไม่ได้ไปอยู่วัดเนี่ยอันนี้มันเหมาะหรือไม่เหมาะ นะคะ